พ่อแม่คู่หนึ่งคุณผู้ชมครับลูกสาววัยสามขวบเขาบอกว่าถูกโรงพยาบาลสองแห่งที่ปฐุมรักษาจนเสียชีวิต
ก็เลยออกมาร้องขอความเป็นธรรมแล้วก็แจ้งความเอาผิดกับทั้งสองโรงพยาบาลครับ
สองสามีภรรยาชาวจังหวัดปฐุมธานีเข้าแจ้งความกับตำรวจภูทรเมืองปฐุมธานีครับ
ให้เอาผิดกับแพทย์โรงพยาบาลในพื้นที่จากกรณีที่รักษาพยาบาลผิดพลาด
หลังนำลูกสาววัยสามขวบรักษาแล้วเสียชีวิต
จากการสอบถามทราบว่าเมื่อห้าเดือนก่อนครับลูกสาวมีอาการเป็นไข้ตัวร้อน
ก็พาเข้าไปรักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่อำเภอธัญบุรี
ซึ่งพยาบาลให้น้ำเกลือแล้วก็ให้ยาแต่ไม่มีแพทย์ตรวจนะครับ
ช่วงเย็นวันเดียวกันลูกสาวไข้ขึ้นอีก
พยาบาลจึงฉีดยาให้แต่ผ่านไปสักไม่ถึงสิบนาทีครับ
ตามร่างกายของลูกมีผื่นขึ้นเป็นจ้ำ

โรงพยาบาลจึงทำเรื่องส่งตัวต่อไปยังโรงพยาบาลอีกหนึ่งแห่งในจังหวัดเดียวกัน
เนื่องจากว่าอยู่ในเครือเดียวกันนะครับ
จากนั้นคุณหมอก็เจาะเลือดเจาะไขสันหลัง
พร้อมให้ยาโดยไม่ได้ชี้แจงว่าเป็นยาอะไร
ไปเพียงสองวันลูกสาวเสียชีวิตเลยครับ

จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็นำหลักฐานไปแจ้งภายหลังนะครับว่าลูกสาวนั้นเป็นโรคไข้หวัดใหญ่สายพันเอ
ระบุว่าสาเหตุการเสียชีวิตมาจากก้านสมองอักเสบเฉียบพลัน
ตัดสินใจนำศพของลูกสาวส่งไปที่สถาบันนิติเวชวิทยา

ซึ่งล่าสุดทราบผลจากสถาบันนิติเวชวิทยา
ระบุสาเหตุของการเสียชีวิตมาจากว่า
ระบบหายใจและโลหิตไหลเวียนล้มเหลวครับ
ซึ่งแย้งกันหมดทั้งสองที่ที่ไปรักษาไม่ตรงกันเลยนะครับ
ขณะที่พันธบรวจโทสิทธิศักดิ์สุริยะโวหาร
สารวัตรสอบสวนสพเมืองปฐุมธานีบอกว่า
เมืองต้นได้รับเรื่องร้องทุกข์จากผู้เสียหายก็ลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้ว
แล้วก็ส่งต่อไปยังแพทยศภาเพื่อรอผลประกอบสำนวนคดี
และพร้อมให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายด้วยนะครับ

ที่ก็บอกว่าเป็นไข้หวัดสายพันธุ์เอใช่ไหมฮะ
อีกหนึ่งที่ก็บอกว่าเป็นก้านสมองอักเสบ
แต่พอสถาบันนิติเวชวิทยาตรวจสอบแล้วเป็นอีกโรค

ก็คือเรื่องของระบบหายใจและโลหิตไหลเวียนล้มเหลวนะครับ